คุณสืบสกุลเรื่องนี้เราสองคนเป็นคนรักแมว
พอดูข่าวนี้สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ
เจ้ากาฟิลโดนฆ่าหมกถุงดำคุณผู้ชม
แล้วเขาเชื่อว่าเพื่อนบ้านที่มาทำแบบนี้

คุณผู้ชมเรื่องนี้สยดสยองนะฮะ
ใช่ค่ะลองดูคลิปนี้หน่อยละกันค่ะ
เจ้าของกาฟิลร้องไห้เลยนะคุณนะ

พ้นถุงดำเนี่ยแล้วมาเจอ
แมวแล้วก็กรี๊ดแบบนี้นะคะเป็นใครก็รับไม่ได้หรอก
เพราะว่าคนที่เลี้ยงแมวคือรักเหมือนลูกทั้งนั้น

เขียนโพสต์เอาไว้นะเป็นโพสต์ยาวเลยบอกว่า
สยองเพื่อนบ้านสายมูจับแมวเปอร์เซียฆ่าโหด
เชื่อดแขนเชื่อดขาบูชายันทุกคืนวันพระ ครับ
คุณอ่านแล้วมันใจเต้นแรงยังไงก็ไม่รู้
บอกพี่กัดเลยนะคะอยู่ที่อำเภอสิงหานครที่สงขลา
เจ้าของแมวเปอร์เซียเขาแจ้งมาว่าแมวเขาเนี่ย
อายุห้าเดือนหายออกไปจากบ้านสงสัยเพื่อนบ้าน
ที่มีพฤติกรรมความเชื่อแบบเรื่องศัยศาสตร์
คุณฆ่าแมวจรแล้วจู่แมวจรแถวบ้านมันหายสาบศูนย์
ไปหมดเลยคงจะเอาไปบูชายันแล้วเพื่อนบ้าน
ใกล้เคียงก็สารภาพบอกว่าเคยเห็นนะเห็นหญิงเพื่อนบ้าน
เหมือนบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเคยเห็นด้วยว่า
จับแมวมัดมือมัดเท้าเอาอะไรบางอย่างทุบจนมันตาย
เพื่อนบ้านคนอื่นเขาแจ้งเบาะแสมาเหมือนกัน
ไปเห็นไงเห็นถุงดำตรงบ้านแล้วรอเลย
รอว่าเมื่อไหร่นะจะเอาถุงดำนี้มาทิ้งไปเปิดถุงดู
เจอเจอสภาพของเจ้ากาฟิลที่โดนเชือดหลังเกือบขาดนะคะ
คือตอนแรกเปิดถุงดูก็มีขยะต่างทั่วไปนะ
ค่อยหยิบค่อยค้นออกมาทีละถุงทีละถุงทีละถุงนะคุณ
กว่าจะค้นเจอเนี่ย
ศพของเจ้ากาฟิลมันอยู่ถุงล่าง

สภาพตอนที่เขายังน่ารักสิคุณ
น่ารักเป็นที่รักของเจ้าของและคนในบ้านเขานะฮะ
แต่พอมันถูกเชื่อดถูกฆ่าเนี่ย
โอ้โหร่างเต็มไปด้วยเลือดเลย

คุยกับคุณเอคุณเอขอเรียกแบบนี้ละกันนะคะ
เป็นเจ้าของอยู่ที่อำเภอสิงหานครที่สงขลาบอกว่า
เจ้ากาฟิลอะนะเลี้ยงมาทั้งรักทั้งผูกพันเป็นตัวเมียค่ะ
อายุห้าเดือนแล้วหยุดจู่มันมาโดนฆ่าตาย

นี่เขาเอาคลิปต่างของเจ้ากาฟิลให้กับนักข่าวดูนะ
คือเขาเล่าให้ฟังว่า สิบสาม กุมภาเนี่ยกาฟิลหายออกไปจากบ้าน
มันไม่กลับมาอีกเลยออกตามหาสิคะสงสัย
สงสัยเพื่อนบ้านผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักสี่สิบปี

แล้วก็เหมือนกับเป็นเพื่อนบ้านสายมูอะ
เขาเคยมีประวัติด้วยไงทำร้ายแมว
แต่ว่าช่วงวันแรกเขายังไม่มีหลักฐาน
ก็พยายามสอบถามมีคนมาแจ้งข้อมูลมาแจ้งมาแจ้งข้อมูล

คุณเอลองสังเกตถุงขยะดำนั้นสิ

จนมาค่ำของวันที่สิบเจ็ดกุมภานะนะ
คนที่ทำความสะอาดบ้านเอาถุงดำมาทิ้งขยะหน้าบ้าน
พอมาทิ้งถังขยะเสร็จแล้วปั๊บคุณเอเนี่ย
รีบวิ่งเข้าไปเอาถุงขยะมาเปิดดูมาฉีกถุงดูเลย
แล้วเจอสภาพกาฟิลแบบนี้ค่ะ
โอ๊ยหลังเป็นรอยเหมือนโดนสับจนไม่เท่ากัน
วินาทีนั้นน่ะนะเข่าอ่อนไปหมดเลย
แล้วเป็นจังหวะที่เพื่อนบ้านสายมูคนนั้นน่ะ
เขาวิ่งออกมานะกระชากถุงดำคืน
บอกว่าไงรู้ไหมเป็นเศษใบไม้เป็นเศษใบไม้
แต่ก็ยื้อกันอยู่แบบนั้นนะคะโอ้ย อืมนะฮะ
คือก่อนหน้านี้มีแมวในบ้านตัวแรกนะ
เคยถูกหญิงเพื่อนบ้านอุ้มเข้าไปในบ้านแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ตอนนั้นยังไม่โดนเชื่อดนะ
เอามาคืนแล้วก็พบว่าแมวตัวดังกล่าวเนี่ย
อาการไม่ปกติเดินแล้วก็ล้มเดินแล้วก็ล้ม
มันเกิดอะไรขึ้น ก็เลย พาไปหาสัตวแพทย์รักษาจนหาย นั่นน่ะ สิ
ตอนนั้นยังไม่ได้เอกใจอะไรมากนะคุณนะ
ยังไม่ได้เอกใจอะไรมากมายนะครับนอกจากนี้นะ
ยังมีแมวของเพื่อนบ้านอีกหลายคนก็หายไปเช่นกันนะครับ
โดยมีข้อมูลแบบนี้ในคืนวันพระ
บางครั้งก็มีชาวบ้านเห็นหญิงเพื่อนบ้านรายนี้ร่ายรำอยู่ในเงามืด
ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดภาวะกัน
กังวลใจกับพฤติกรรมของหญิงเพื่อนบ้านรายนี้ที่มีอะไรแปลก
เป็นสายมัวอะไรหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณ
ในถุงขยะสีดำที่เธอมาเจอซากกาฟิล
มันมีเครื่องเส้นไหว้และเหมือนอุปกรณ์เสพยาเสพติด
มีไหมคลิปหนึ่งที่เราจะเห็นนะว่า
มีการรื้อออกมานี่คุณพอ
แกะกระดาษออกมามันเหมือนเป็นอะไรนะซองอะไรบางอย่าง
แล้วก็มีหลอดหลอดที่ถูกตัดไว้
เป็นหลอดทั้งสีเหลืองทั้งสีชมพูเลยนะคุณ
เหมือนอุปกรณ์ใช้ในการเสพยาด้วย

ทีนี้โอ้โหเขาเลยเตือนกันนะ
วันพระอย่าปล่อยให้หมาแมวหลุดลอดไป
งั้นผู้หญิงสายมูคนนี้อาจจะเอาไปเชื่อดได้

เราไปคุยกับชาวบ้านนะชาวบ้านก็ให้ข้อมูล
บอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านคนนี้สายมูคนนี้นะ
เขาว่าจ้างผู้ชายคนหนึ่งให้ไปหาแมวมา

บอกว่าเดี๋ยวจะเอาแมวไปให้เพื่อน
แล้วหลังจากนั้นน่ะอ้าวแมวนี่ไม่ได้เอาไปให้เพื่อนนี่
โดนฆ่าโดนแขวนคอโดนทารุณบ้างค่ะ
แล้วล่าสุดเจ้าของแมวก็ไปแจ้งความที่

พนักงานสอบสวนสอบปากคำทางฝั่งเจ้าของแมว
แล้วเดี๋ยวต้องเชิญตัวเพื่อนบ้านสายมูคนนั้นน่ะ
ที่ที่ว่ากันว่าเอาแมวไปบูชายันเนี่ยนะ
เดี๋ยวต้องเรียกตัวมามาสอบปากคำ
และถ้าเกิดทำจริงอันนี้ก็ต้องโดนแจ้งข้อหา